ดูเรื่องของความรู้กันบ้างเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ
ดูสถานการณ์กันหน่อยว่าตอนนี้มันแพร่ระบาดเป็นอย่างไรบ้างแล้วนะคะ
ตอนนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในต่างประเทศนะคะ
หลายประเทศก็พบผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นเรื่อย
นานาชาติเองก็ทยอยเข้ารับพลเมืองตัวเองที่อยู่ในประเทศจีนเนี่ยกลับประเทศมาแล้วนะคะ
ไปดูก่อนคุณผู้ชมที่เห็นแถวยาวอยู่เนี่ยค่ะ
คือชาวฮ่องกงเขายืนต่อแถวยาวเป็นหางว่าวรอซื้อหน้ากากอนามัยหน้าร้านค้า
เพราะเขาก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องการติดเชื้อไวรัสโคโรนาเหมือนกันนะคะ
ร้านค้าหลายร้านก็เพิ่มสต๊อกหน้ากากอนามัยอยู่เรื่อย
แต่เพิ่มไปแป๊บเดียวก็ขายหมดเกลี้ยงในเวลาไม่นานไม่กี่นาทีเองค่ะ
ซึ่งประชาชนเขามาต่อคิวรอยิ่งกว่าจองบัตรคอนเสิร์ตอีกคุณ
รอเป็นชั่วโมงชั่วโมงก่อนที่จะซื้อได้ค่ะ
แล้วก็มีการกำหนดด้วยนะคะว่าคนที่มาต่อแถวเนี่ย
อนุญาตให้ซื้อได้แค่หนึ่งกล่องต่อหนึ่งคนเท่านั้น
ป้องกันการซื้อไปสต๊อกและทำให้หน้ากากอนามัยขาดแคลนนะคะ
ด้านทางการจีนเองมีการเร่งสร้างโรงพยาบาลรักษาผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่สองแห่ง
อย่างที่เราเคยรายงานไปนะคะมีที่ชานเมืองอูฮันของจีน
ซึ่งถ้าสร้างเสร็จเนี่ยก็จะสามารถรองรับผู้ติดเชื้อได้ประมาณ หนึ่งพัน รายต่อโรงพยาบาลนะคะ
ก็มีการไลฟ์การสร้างโรงพยาบาลให้คนสามารถติดตามได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
ต้องยอมรับนะเขาทำงานเร็วมากจริง
กันเรียกได้ว่าเยอะแล้วนะคะ ญี่ปุ่นเองคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นข่าวกันแล้ว
เหมาเครื่องบินเลยนะคะอบพยพพลเมืองราวสี่ร้อยคนออกจากอู่ฮั่นไปสองเที่ยวบินแล้ว
ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สาม รายด้วยกัน ตอนนี้อยู่ระหว่างคัดกรองผู้อพยพเที่ยวบินที่สองอยู่นะคะ
เกาหลีใต้เองตอนนี้เตรียมส่งเครื่องบินสี่ลำอพยพพลเรือนของตัวเองออกจากอู่ฮั่นเช่นเดียวกัน
หลังจากที่มีชาวเกาหลีใต้เกือบเจ็ดร้อยคนแสดงความประสงค์จะอบพยพออกจากเมืองค่ะ
นิวซีแลนด์ก็เตรียมส่งเครื่องบินที่สามารถจุผู้โดยสารได้ สามร้อย คนอพยพพลเรือนเช่นเดียวกัน
ฝรั่งเศสเตรียมส่งเครื่องบินรับชาวฝรั่งเศสออกจากอูฮั่นภายในสัปดาห์นี้นะคะ
สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดณตอนนี้ค่ะวันนี้มีการพบผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่รายแรกในประเทศฟินแลนด์ฟิลิปปินส์แล้วก็อินเดียด้วยนะคะ
ทำให้ล่าสุดตัวเลขผู้ติดเชื้อทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ศพ ซึ่งผู้เสียชีวิตทั้งหมดอยู่ในประเทศจีนนะคะ
ส่วนในประเทศไทยวันนี้ค่ะข่าวการป่วยของนายกรัฐมนตรีโอ้โห คนพูดถึง
กันทั้งบ้านทั้งเมือง ท่านไปที่สุวรรณภูมิไงไปดูการทำงานเรื่องของการป้องกันโคโรนาแล้ววันนี้ท่านป่วยไงคนก็เอ้ยเป็นห่วงท่านจังเลย
คือบางคนก็แสดงความเป็นห่วง
บางคนก็ยังไงล่ะ ท่านท่าน ติดอะไรมาหรือเปล่าหรือยังไง เออ เนี่ย
คืออย่างที่คุณทัศนัยบอกไปนายกเนี่ยเขาไปตรวจเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ซึ่งเราก็รู้กันดีว่าที่นี่โอกาสติดเชื้อมันก็เยอะ
หลายคนก็เลยลือกันเลยบอกว่านายกติดเชื้อนายกติดเชื้อแบบนี้คุณ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกเลยนะคะว่า
มกราคมซึ่งก็คือพรุ่งนี้นายกขอยกเลิกภารกิจเดินทางตรวจเยี่ยมสถาบันบำราศนราดูรจริง
เพราะว่านายกต้องพักผ่อนค่ะหลังจากโหมงานหนักมาตั้งแต่ปีใหม่แล้ว
แล้วก็คือด้วยความที่โหมงานหนักพักผ่อนไม่พอก็คือมีอาการไม่สบายอยู่แล้วด้วยนะคะ
นายกไม่ได้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาอันนี้ขอยืนยันค่ะ
ซึ่งนายอนุทินบอกว่าผมเป็นคนให้นายกยกเลิกภารกิจวันพรุ่งนี้เองแหละ
เพราะว่านายกจัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้วตอนนี้พักผ่อนน้อยทำงานหนักมีโอกาสภูมิคุ้มกันอ่อนแอ
อาจจะทำให้ติดเชื้อได้ง่ายขึ้นก็เลยขอให้ท่านยกเลิกภารกิจซะ
ส่วนนายแพทย์ชัยพรสุชาติสุนทรผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์
และแผนงานกระทรวงสาธารณสุขบอกนะคะว่า
นายกไม่ได้เข้าข่ายผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา
เพราะว่าถ้าติดเชื้อเนี่ยจะมีระยะฟักตัว สี่ วันหลังได้รับเชื้อ
แต่นายกไม่สบายหลังตรวจเยี่ยมพื้นที่สุวรรณภูมิแค่วันเดียวเอง
เพราะฉะนั้นไม่เข้าข่าย
แต่อย่างไรก็ตามยืนยันไว้ตรงนี้ก่อน
นายกเองก็มีการเคลื่อนไหวผ่านทวิตเตอร์นะคะ

ช่วงนี้มีข่าวปลอมเกี่ยวกับไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เยอะมาก
ขอให้ทุกคนรับข่าวสารอย่างมีสติ

โดยสามารถติดตามข้อมูลไวรัสโคโรนาได้ทุกวัน
จากศูนย์ปฏิบัติการกระทรวงสาธารณสุข
ที่จะเพิ่มความถี่ในการรายงานเป็นวันละสองรอบ
โมงเช้าแล้วก็บ่ายสามโมง

อย่าให้โมโหนะ ช่วงนี้

นะฮะเอาคุณผู้ชมอย่างเห็นท่านนายกที่เขาใส่กันอยู่แล้วก็คณะ
ที่ไปก็จะมีใส่หน้ากากอนามัยแบบนี้

บางคนก็หาหน้ากากแบบนี้มา
มาติดไว้มาใส่ไว้เป็นการป้องกันตัว

เราอธิบายให้คุณผู้ชมฟังกันก่อนให้คุณผู้ชมไปดูวิธีการ

ทำไมมันมีทั้งฝั่งสีขาวฝั่งสีเขียว
ไปดูกันก่อนแล้วอีกสักครู่เดี๋ยวจะมาสาธิตการใส่

ไปดูภาพที่เรานำมาฝากวันนี้คุณผู้ชม

จะมีด้านหนึ่งสีเขียวเข้ม

ก็คือจะมีด้านที่เป็นมีสีอ่ามีสีเนี่ยสี

คือมันมีประเด็นบอกไงว่า
ถ้าเราป่วยให้เอาด้านมีสีออก
ถ้าเราไม่ป่วยให้เอาด้านมีสีเข้า

ในการทำหน้ากากหนึ่งชิ้นมันจะมีส่วนประกอบอยู่

ชั้นในสุดที่เราเห็นสีขาวเนี่ย

ผิวเราทั้งปากจมูกและแก้ม

มนั้นมันเป็นตัวป้องกันไม่ให้น้ำซึมเข้าไป
วิธีการขั้นตอนดังต่อไปนี้

ล้างมือล้างไม้ให้สะอาดกันก่อน
นำด้านที่เป็นลวดอยู่ด้านบนตรงจมูกนะฮะ
แล้วก็ค่อยคล้องสายเข้าที่หูทั้งสองข้าง
หลังจากนั้นคุณผู้ชมกดลวดให้มันแนบกับสันจมูก
เพื่อไม่ให้มันมีอะไรเนี่ยเล็ดลอดเข้าไปได้
ดึงหน้ากากทางลงไปให้มันถึงคาง
แล้วก็เวลาจะคุยกับใครอย่าไปถอดออกก็ใส่ไว้อย่างนั้นแหละครับนะฮะ

ถอดทิ้งจับที่หูทั้งสองข้างที่สายคล้องนะ
แล้วก็ทิ้งเลยอย่าไปจับที่มันเป็นเชื้อโรค
หรือใส่ถุงก่อนแล้วก็ทิ้งก็ได้
เอาใส่ให้มันถูกต้องเป็นการป้องกันโรค

วิธีการอย่างที่ผมบอกคือเอาสีเขียวออก
ใช่ค่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะไม่ว่าเราจะเป็นผู้ป่วย

วิธีการใส่หน้ากากอนามัยมีแบบเดียวเท่านั้นคือ
หันด้านสีออกข้างนอกหันสีขาวเข้าหาตัวเรา
วิธีการใส่ดูบนดูล่างก่อนนะคะ
ด้านบนจะมีโครงเหล็กจับดูจะรู้เลย

วิธีการใส่นะคะเมื่อหันด้านสีออกข้างนอกแล้ว
ให้จับที่ใส่ที่หูสองข้างเนี่ย
แล้วเราก็ใส่เข้าไป เออเกี่ยวเข้าไปที่หู ใส่เข้าไป
มือข้างหนึ่ง จับตรงนี้ไว้ตรงจมูกให้เข้ากัน บีบ
มืออีกข้างจับด้านล่างหน้ากาก

ว่าต้องดึงลงมาให้ปิดคางนะคะ
จับแล้วก็ค่อยกดโครงตรงนี้ให้มันพอดีกับจมูก
เพื่อป้องกันไม่ให้มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงหลุด
แค่นี้เอง ง่ายเอาสีเขียวหรือสีเข้มออกไปข้างนอก ง่าย
สีขาวมันต้องสัมผัสกับร่างกายเรามันจะนุ่มนวลเอาไว้ข้างใน
อธิบายอย่างนี้ด้านที่มีสีมันคือด้านที่กันน้ำ
ไม่ให้น้ำมันไม่ให้สารคัดหลังหรือว่าคนไอจามมันจะไม่เข้ามาหาเรา
ส่วนด้านสีขาวคือด้านซับเชื้อโรค
ไม่ว่าเราจะป่วยหรือไม่ป่วยย้ำตรงนี้อีกครั้ง
วิธีการใส่หน้ากากอนามัยมีแบบเดียวคือหันด้านสีออกข้างนอก
เวลาเจอผู้คนพูดคุยกัน ไม่ต้องถอด ก็คุยได้เนี่ย
นี่อ่านข่าวก็ได้ยินเสียงอยู่ใช่ไหม เราอ่านอย่างนี้ไปเรื่อยจนจบเลยดีไหม